ดลกันบ้างน้องเนี่ยเดินทางไกลไปที่ประเทศ
อสเตรเลียเพื่อที่จะไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง
สิบสาม Life นะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งน้องเองก็ได้ อัปเดตชีวิตของตัวเอง
แล้วระหว่างที่น้องเจมส์เล่าไปเล่ามาก็มีแฟนคลับถามถ่ายกันเยอะว่า
เฮ้ยใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเป็นยังไงบ้างคือมันต้องดูแลตัวเองยังไง
เพราะสถานการณ์ที่โน่นก็ใช่ว่าจะดีใช่ไหม
เจมส์บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะที่ออสเตรเลียไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วนะคะ
คือทุกคนเขาใช้ชีวิตกันเป็นปกติอันนี้คือสิ่งที่น้องเจมส์พูด
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ไม่ต้องใส่แล้วเลย เพราะว่าไม่มีเคสโควิดใดๆเพิ่มแล้วนะครับผม
ที่ออสเตรเลียก็คือใช้ชีวิตเหมือนปกติทุกอย่างแล้ว
หลังจากเขาเจอเคสคนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีมาตรการให้ใส่
ขอความร่วมมือน้อยใส่มาสประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน
เสร็จปุ๊บพอหมดเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ละ
ก็คือพอรัฐบาลเขาเบเนตดีเนาะทุกอย่างมันก็จะดี
คุณภาพชีวิตมันก็จะดีนะไปไปด้วยตัวมันเอง